นอกจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วหลายคนไปจับตา
ใครรู้ไหมบอยปกรณ์ไงว่าจะมาหรือเปล่า
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นภาพนะมาจริงค่ะ
คิวนะคะแล้วก็มาร่วมงานแบบเรียบร้อยนะจ๊ะคุณ
แชะภาพเซลฟี่ร่วมคู่ด้วยนะคะกับป๊อกแล้วก็มากกี้ค่ะ
แล้วก็มีแคปชั่นภาษาไทยตามแบบบ้านๆเกรียนๆตามเขาเลยนะว่า

ก่อนจะขอส่งคำโวยพรผ่านสื่อค่ะ
ให้คู่บ่าวสาวป้ายแดงคองรักกันไปยืนยาวด้วยล่ะค่ะ
คืออย่างที่บอกไปคือถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็มาแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ความจริงเมื่อกี้ก็ไปทำงานมาแล้วก็ทำงานเสร็จแล้วก็มานี่
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของทั้งคู่ทั้งมากกี้แล้วก็คุณป๊อกอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีขอให้ทั้งคู่รักกันนานนะครับผม
แล้วก็เก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีนะครับผม
ที่แบบได้ใช้ชีวิตคู่กันแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็รีบมีตัวเล็กเร็ว
เออนะคะเป็นไงไปงานแต่งอย่างนี้นะคะ

แต่ดูเหมือนว่าจะโดดเดี่ยวไร้คู่ไร้สาวข้าง

ให้จบไปมีคู่ไปเหมือนกันนะ
นั่นแหละค่ะก็มีคู่มีสองสาวประกบไปเลยทั้งคุณแม่แล้วก็น้องวันใหม่นั่นเองนะคะ
แล้วก็พอถามถึงเรื่องนี้นะหลายคนก็เป็นห่วงไงเออ
เฮียช่วงนี้ก็ไม่ใช่อายุน้อยแล้วนะนะคะเออ
พวกนักแสดงแก๊งสี่หัวใจขุนเขาเนี่ยเขาพากันไปมีคู่กันหมดแล้ว

เฮียบอกโอ๊ยชิลมากไม่ได้รู้สึกกดดันว่าจะต้องมีแฟนตามคนอื่น

ไม่เป็นไรแล้วไม่รีบแล้ว

ไม่ได้รีบครับ เห็นรูปนั้นที่เขาทำแซวๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วเห็นแล้วผม

ผมก็เลยเอามาตัดต่อเล่นกับเป็นเป๊กแทน

การมีชีวิตคู่มันก็เป็นเรื่องสำคัญแหละ
อย่างที่ผมเคยบอกไปมันก็เป็นเรื่องที่แบบเออ

มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าต้องรีบเร่งขนาดนั้น
รอว่าแบบเออถึงจังหวะดีแล้วมี

เออว่าจะไม่กดดันแต่ถูกถามบ่อยเหลือเกินพักหลังนะคะ
ยิ่งคู่จิ้นมีคู่จริงไปแล้วโอ้ยเห็น
เขาเรียกว่าปล่อยทางให้น้องไปก่อน